คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ผู้เขียนบทโทรทัศน์มือรางวัล
คุณผู้ชมค่ะคือจากละครเรื่องบุภเพสันนิวาสเนี่ย
ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะ
ก็เลยรีบเข้าไปถามถึงโปรเจกต์ภาคต่อของบุภเพที่มีชื่อว่าพรมลิขิตค่ะ
คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือหึงเลยว่าอาจจะไม่มีชื่อของเบลล่าประกบกับพี่หมื่นโป๊ป
ที่สำคัญค่ะละครเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเลื่อนไปฉายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปีหน้านู่นเลย จริงหรือเปล่าขยับมาฟังทุกอย่างนี้พร้อมกันเลยค่ะ จริงไหมคือเขียนบทก็ไม่ใช่เร็วนะคะ ถ่ายทำก็ไม่ใช่เร็วแล้วหลังถ่ายทำก็ยังมีเรื่องตัดต่อเรื่องทำซี

ใช้เวลาค่ะต้องคอยหน่อยก็มีโป๊เบลล่าเพราะว่ามันมีตัวเดิมค่ะก็คงต้องมีโป๊เบลล่าอยู่อะค่ะเท่าที่อ่านดูก็ก็น่าจะ พอๆกับบุพเพค่ะคงไม่น้อยไปกว่ากันอยากจะ
ให้คนเห็นภาพของอยุธยามากขึ้น นะคะอยุธยาที่มันชัดเจนที่มันเหมือนกับคนที่ยังไม่ค่อยได้เคยเห็น
เอาละค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าจะได้เห็นมุมที่ถูกถ่ายทอดออกมาอย่างละเอียดมากขึ้น
คือก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่มันมีตอนพิเศษออกมาเนี่ยมีดราม่าหนักมากนะคะ
ว่าละครเนี่ยขาดเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เยอะไปหน่อย
ที่ตัวพระเอกนางเอกเยอะไปหน่อยคราวนี้แหละเราจะได้เห็นทุกอย่างแบบรายละเอียดมากยิ่งขึ้น
จริงแล้วคือการที่เราดูละครเนี่ยมันก็เหมือนย้อนไปดูเรื่องราวในสมัยประวัติศาสตร์ด้วย

ได้ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไปด้วยดูละครแล้วก็อย่าลืมกลับมาย้อนดูตัวเองกันด้วยนะคะ